สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ วันเกิดคุณไอ้ม้าจะถึงแล้ว
ทำไมอะ ฮะ ไม่หรอกคือตอนแรกอะหวี
ผมเรียบไงแล้วก็พอแบบปล่อยปุ๊บมันก็มาเป็นอย่างนี้
คือมัน รู้สกปรกไหม ไม่โอเคคนก็ชมเธอทุกวันเลยชมให้ฉันฟังว่าเธอหล่อ
เดี๋ยวก่อนพี่ม้ากลับมาแล้ว ไปหายไปนานมากเลย อ๋อใช่แล้วค่ะ
นี่คุณแม่ คุณแม่คุณแม่โมต้องดูการเล่นละครของผู้ ทำไมต้องเสียงสอง
ผู้ชำนาญการทั้งหลายไหม ก็กำลังศึกษาอยู่อีกหน่อย
ได้แบบว่าเออเล่นละครกับเขาเป็นบ้าง อย่าเลย อย่าเลย ตัวเสี้ยมเลย
บอกให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันไม่อยากจะคุยฉันไม่อยากจะคุยกับนาง
ล่าสุดทำวีรกรรมอะไรคะคุณแม่วีรกรรมอะไรคะ
ฉันก็ไปออกนานนานทีฉันจะออกไปออกเป็นแขกรับเชิญใครเขาสักทีนึงเนาะ อืม
โอ้โหแต่ที่ตัวเองน่ะหายไปจากรายการเป็นเดือนยังไม่เห็นจะมีใครเห่าใครหอน
กูหายไปวันเดียวอู้หู เหมือนกูไปฆ่าคนตายแองจี้ เออ
และนี่นะอย่างฉันนะฉันก็เคยนะอยู่คนเดียวแล้วก็มีตัวแทนสอง
ฉันก็ไม่เคยไปอ้างอิงเลย นะว่ามันหาย ไปกันหมด อ้าวแล้วเกี่ยวด้วยเหรอ เกี่ยว
จะเหลือเหรอพอฉันนะไม่อยู่บ้างนะตัวเองอยู่คนเดียวแล้วมีคนข้างๆมาแทน
เพิ่งกลับมาได้ ก็ไม่สบาย ไม่แล้วเห็นไปนอนไม่สบายอยู่ที่ เกาหลี
แล้วยังไงแล้วยังไง ไม่เสร็จแล้วเนี่ยมันมันมันเริ่มปวดกล้ามเนื้อเนี่ยรู้สึกตัวเองปวดกล้ามเนื้อตั้งแต่ตอนลอยกระทงอะ
เนี่ยที่เรามาอ่านข่าวอะแล้วเราก็ไปฉลองลอยกระทงกันใช่ไหม มันปวด เออฉลองลอยกระทงฉลองกับใคร ฉลองกับใคร
แหมก็ลงรูปไปแล้ว แล้วก็แล้วก็นั่งแบบคุยกันเนี่ยนะ
ก็นั่งปวดทั้งคืนเลยนะทำไมปวดอย่างนี้จนถึงตีสอง มันปวดแบบแตะไม่ได้
แตะแป๊บแป๊บใช่ไหม เออมันปวดแบบมันปวดแบบปวดมากแล้วก็อะโอเค
ไม่เป็นไรพอวันรุ่งขึ้นก็ไปถ่ายสามแซ่บใช่ไหมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เพราะมันทั้งสาม ยังไม่บินก็ก็ปวดนะเอ๊ะ อันนั้นยังไม่ได้บินนะ
มันเป็นอะไรวะแต่มันก็เหมือนคือปวดต้นคอพออีกวันหนึ่งนะก่อนจะบินกลางคืนใช่ไหม
ก็ไปถ่ายรายการโอลหม่านก่อนนะสี่เทป เสร็จแล้วก็บินเลย ครับ
พอบินไปนะโอ้โหอยู่บนเครื่องนะปวดจังเลยก็เลยหลับไป
พอหลับไปเสร็จพอพอลงเครื่องมามันก็ยังปวดก็ไปไปโรงพยาบาล
เมื่อไหร่เม็ดจะขึ้นสักทีเนี่ย มันยังไม่ขึ้นนะสิมันได้แต่
เล่าตอนเม็ดขึ้นเลยได้ไหม จนกระทั่งแบบว่ามีอยู่คืนหนึ่งอะ
รอรอลูกค้าออกมาจากห้องผ่าตัด ใช่ป่ะก็เลยให้น้องคนหนึ่งอะ อืม
บอกว่าช่วยดูหน่อยสิ ว่ามันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
น้องเขาก็เอาทายาทาให้คลายกล้ามเนื้อผมก็น้องเขาบอก
อุ้ยมีอะไรแดงๆเป็นตุ่มด้วย เป็นตุ่มพอง
มีอะไรแดงเป็นตุ่มต้นต้นคอเนี่ยคืออันนี้อันแรกเลย
พี่ม้านี่หายหรือยังเนี่ย พี่ม้าอย่ามาโดนตัวหนุ่มนะ นี่หายแล้วแต่ว่า
นี่แน่ป้ายเลย ทุเรศ และเสร็จแล้วเนี่ย พอพอวันรุ่งตอนนั้นน่ะนะ หรือยังไงหรือยังไง
ตกกลางคืนนะฉันก็เลยบอกว่าช่วยดูลูกค้าหน่อยนะฉันไม่ไหวแล้ว
เหมือนแบบว่าอยากจะนอนมากก็เลยกลับไปนอนตอนประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอะ
เสร็จปั๊บตื่นขึ้นมานะเฮ้ย มัน เลื้อยมาแบบว่า เป็นไงเลื้อยเลยใช่ ไหม
เฮ้ยอะไรทำไมมันแดงอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นมันเป็นแนวของเส้นประสาทมาเลย
ใช่แล้วก็ยิ่ง ปวด มาก เสร็จ แล้วเนี่ยก็บอกตายแล้วอยู่ที่นู่นทำยังไงอะ เขาถึง เรียกว่างู สวัสด์เห รอ เออมันจะเลื้อย ตาม
ก็พอดีตรงข้ามโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ยมันมีโรงพยาบาลธรรมดา
ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลนี้
เดี๋ยวจะให้ล่ามเนี่ยมาเป็นเพื่อนด้วย พอไปถึงปุ๊บ
พอไปถึงที่โรงพยาบาลศัลยกรรมเสร็จปั๊บใช่ไหมก็บอกเขาบอกนี่
อะไรไม่รู้ทาลงไปในผ้าก๊อตแล้วก็มาโปะเราแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ฉายแสงก็ทำอย่างนี้อยู่ประมาณสัก เกือบเกือบแปดเก้าวันอะ

ไข้ไม่ขึ้นโชคดีมากถึงได้ลันลาอะไรได้ก็ไม่มีใคร

ตกกลางคืนเนี่ยนอนไม่ได้เลยอะ

มันปวด เก่งเก่งแล้วนางไม่เป็นอะไรเห็นไหมล่ะ
แต่ว่าฉันก็ไม่เคยลงภาพว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่

แต่ก็ไม่เคยแบบว่าคือเราไม่ได้
เราอ่อนแอไม่ได้ในขณะที่ลูกค้าเราก็เจ็บปวดเหมือนกัน

เราก็ต้องแข็งแรงสิจะบ้าเหรอ

หรืออะไรอีนี่ไม่ต้อง ไปเปิดหมดทุกอย่างหรอก ฮะ

เหลือ เหรอ หมดสิอันนี้งูอะไร

ไม่อันนี้เนี่ยก็คือนานแล้วนะ
พอดีมีน้องคนนึงเขาส่งมาให้

เดี๋ยวจะลงให้ดูไปเรื่อยๆทุกวัน

เป็น สิบแล้ว ถึง สิบไหมไม่น่าจะ ถึงนะประมาณประมาณเจ็ด
สิบแล้ว หลายปี เดี๋ยวคุณต้องรอด้วยโอ้ยเป็น
แต่ข่าวอยากให้กัญชัยเล่ากันซะก่อน

ฆ่าหันศพแม่ตัวเอง ซึ่ง โอเคแหละคุณจะต้องเล่า เอออันนี้นี่น่า กลัวมาก
แต่ก็แน่นอนว่าชาวเน็ตก็ยังไม่หยุดสงสัยกันเยอะ

สรุปว่าลูกเป็นคนฆ่าแม่ตัวเอง
หลักฐานยืนยันคือกล้องวงจรปิด

ก็คือก่อนหน้านี้อย่างที่ผู้ชมได้ทราบกันไปนะฮะ

เด็กชายวัยรุ่นชายคนหนึ่งเนี่ย
ไปก่อเหตุสังหารแม่ตนเองนะครับ

เอาแช่ไว้ในช่องแข็งตู้เย็นนะครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยนะครับว่า
เอ๊ะ น้องกายเป็นคนทำจริงหรือเปล่า
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนเนี่ยออกมาบอกบอกว่า

บอกถนัดซ้ายแล้วทำไมถึงยิงขมับที่มือขวา

ชัดเจนแล้วว่าน้องใช้มือขวานะครับ

จริงแล้วเนี่ยใช้มือขวาเขียนหนังสือ

ประเด็นของการที่ยิงข้างขวาเนี่ยก็
ไม่น่าจะมีอะไรติดติดใจแล้ว

ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือทางคุณนุษย์เองเนี่ย

คนติดต่อทางฝั่งของคุณติ๊กเนี่ยไม่ได้

ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องมาที่บ้านหลังนี้

คือในฐานะที่เขาเองเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเป็นลูกน้องด้วย

พอไปถึงเสร็จก็ไปกับทางตำรวจคนหนึ่ง
แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วก็มีคนข้างนอก
ที่ไปด้วยกันอีกหลายสามสี่คนอะไรอย่างเงี้นะฮะ
แต่คุณติ๊กเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปเรียกปรากฏว่าก็เจอทาง

แล้วก็ถือปืนออกมาคือตำรวจเขาก็เห็นด้วยนะที่ไปด้วยตอนนั้น
ก็คือเห็นตอนที่น้องกายฆ่าตัวเองถูกต้องไหมฮะ

ก็เป็นประเด็นทีนี้ตำรวจเองก็ได้มีการแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
การที่คุณติ๊กเสียชีวิตเนี่ยก็คือน้องกายนั่นแหละครับ
เป็นผู้กระทำเป็นคนกระทำโดยการที่
น่าจะใช้ของแข็งเนี่ยตีที่ศีรษะด้วยแล้วก็
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอสลบก็ลากขึ้นไปบนห้องน้ำชั้นสอง

คือเหมือนแบบพยายามแร่คือพยายามตัดอะ
โดยการที่ใช้ค้อนเนี่ยตอกไป บนมีดนะฮะ อืม

ก็คือบนบนบนบนสรรมีดด้านบนเนี่ยนะครับ
ก็คือจะเห็นว่ามีรอยต่อของค้อนด้วย
มันติดคนข้างบ้านได้ยินหมด
เขาได้ยินว่าแบบว่าตอนตีสี่ ตอกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเอาเขียงหมูอะเอาง่ายคือเวลาเขียงหมู
คือคนเขาบอกว่าข้อผิดสังเกตตอนตี๔

แล้วก็ได้ยินเสียงแบบตึ้งตึ้งตึ้ง
เหมือนเสียงสับอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
คือล่าสุดล่าสุดเลยนะครับ
ก็มีข่าวออกมาว่าทางพี่ของคุณติ๊กเนี่ย
ซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยนะฮะ
ก็ช็อกนะครับไม่คิดว่าเรื่องราวนั้น

รวมถึงคุณตาเองก็ไม่เชื่อนะครับว่า
กายเนี่ยจะโหดแล้วก็ทำได้แบบนี้นะครับ

ฆ่าหันแม่แช่ตู้เย็นลงมือเพียงลำพังด้วย
ทางรองวิชาการตำรวจนครบานนะครับได้มีการนำกำลังตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
โดยคาดว่าจะใช้มีดหั่นแล้วก็ค้อนนั้นตอกชำแหละศพ
ก่อนนำชิ้นส่วนล้างน้ำนะครับแล้วก็ห่อถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นเอาไว้
ส่วนอธิบดีกรมสุขภาพจิตชี้นะครับว่าผู้ป่วยซึมเศร้ามีโอกาสจะทำร้ายตัวเองมากกว่า
ขอประชาชนนั้นอย่าตื่นตระหนกหรือหวาดระแวงผู้ป่วยทางจิตนะครับที่อยู่ระหว่างการรักษาตัว
นายวิรสักเขียวมงคลนะครับอายุห้าสิบปีซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางคุณแม่ติ๊กเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดนะครับว่าจะเป็นน้องของเรา
ซึ่งทางญาติเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกสามสิบวัน
ซึ่งหากผลออกมาแล้วอย่างไรก็พร้อมจะยอมรับนะครับส่วนศพของทางคุณติ๊กเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีการบำเพ็ญกุศลตามพิธีศาสนาส่วนตัวเองไม่ได้หนักใจอะไรเกี่ยวกับคดีนี้
ทางด้านในลอนเถาวันครับอายุหกสิบสามปีมีศักดิ์เป็นอาของทางคุณติ๊กเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าหลังจากที่เดินทางไปที่กรุงเทพก็ไปที่โรงพยาบาล
ไม่ได้เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุตนเองเนี่ยนะครับไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับศพอย่างเดียว
ส่วนตัวคิดว่าน้องกายนะฮะอายุยี่สิบปีเนี่ยซึ่งมีศักดิ์เป็นเหรนนะครับ
ไม่น่าจะทำร้ายแม่เพราะไม่น่าจะโหดเยี่ยมขนาดนั้น
ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยน้องกายก็เคยมาอยู่ที่ตำบลบ้านไร่ อืม
ทั้งนี้นะครับในส่วนของเพื่อนของน้องกายผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยนะครับ
เวลาที่อยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนนั้นปกติมากนะครับเป็นคนที่สนุกมาก
แต่เคยมาเล่าว่าทะเลาะกับแม่ตามภาษาของวัยรุ่นแต่เขาเป็นคนรักแม่มาก
อยู่หอแต่ก็จะกลับบ้านไม่อยากอยู่คนเดียวมีครั้งหนึ่งทะเลาะกับแฟนถึงขั้นพลั้งมือนะฮะ
บีบคอแฟนสาวก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลจิตเวชสรุปว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าจริง
ก่อนจะมาก่อเหตุฆ่าแม่นะครับแล้วก็หั่นศพรวมถึงฆ่าตัวตาย
ขณะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชครับทางญาติฝ่ายพ่อของนายศิระสมเดช
หรือว่าน้องกายเนี่ยนะครับได้เดินทางมาติดต่อขอรับศพนายศิระหรือน้องกายนั้น
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับที่วัดหลักสี่ถนนวิภาวดี
ทางญาติของฝ่ายพ่อของของน้องกายก็เปิดเผยนะฮะว่าจาก เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น
ตนเองก็ได้ตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัยโดยส่วนตัวไม่สามารถทำอะไรได้
ได้แต่ตั้งข้อสงสัยผ่านสื่อมวลชนและสื่อก็ช่วยหาความจริงว่าเป็นอย่างไร
นอกจากนี้ครับได้มีการพูดคุยหารือกับญาติญาติด้วยกันนะครับว่า
จะตั้งศพของน้องนั้นเพื่อบำเพ็ญกุศลเอาไว้กี่วัน
สะเทือนใจเสียใจและไม่ทันตั้งตัวทุกคนพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
สำหรับป้าเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะติดใจอะไรและสงสัยอะไรแล้วนะครับ
เนื่องจากตัวของป้าเองก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดล่าสุดนะครับทางแฟนสาวของทางน้องกายเนี่ย
ก็เปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์กับทางไทยรัฐทีวีบอกว่า ในวันที่ยี่สิบสี่
พฤศจิกาที่ผ่านมากายเนี่ยพาไปกินข้าวที่บ้านนะฮะ
ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มซึ่งวันนั้นตนเองก็เข้าไปนั่งเล่นที่บ้านของเขา
แม่ของเขายังอยู่ด้วยกัน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ อืม
แต่ที่ผ่านมากายกับแม่เนี่ยก็อาจจะมีเหตุทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย
แต่สุดท้ายขอโทษกันนะครับซึ่งหนูก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
จากนั้นสี่ทุ่มกายออกไปส่งหนูที่ปากซอยท่าข้ามยี่สิบแปด
ต่อมาเวลาประมาณห้าทุ่มได้ส่งข้อความไปหากายนะครับ
แต่กายนั้นไม่ตอบแล้วมาตอบอีกทีตอนประมาณตีหนึ่งของวันจันทร์
โดยตอบเพียงแค่ว่าขอนอนก่อน
ก่อนหน้านี้เขาก็มีทุบตีเราบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย

ทางด้านตำรวจนะฮะพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงครับ
ผู้บัญชาการกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า
สอบสวนโรงพักนครบานท่าข้าม
สอบปากคำพยานทั้งสองคนที่เข้าไปในบ้าน

ส่วนผลของการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ก็เท่าที่ทราบจะออกภายใน สี่ถึงห้า วันนี้
พร้อมย้ำนะครับว่ายังไม่สรุปว่าเป็นฝีมือลูก

แต่จากภาพกล้องวงจรปิดและพยานหลักฐานอื่น
เบื้องต้นยังไม่มีการเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่นแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่จึงให้น้ำหนักไปที่ตัวของลูกชายเป็นผู้ก่อเหตุก่อน
เอาอย่างนี้ฮะขออนุญาตอ่านของเจี๊ยบเรียบด่วน
ที่เขาสรุปออกมาคือมันเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะฮะ
เกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งพยานหลักฐานกล้องแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ชี้ว่ากายน่าจะเป็นคนทำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาล่ะประเด็นที่มีคนเขาพูดถึงกันเยอะพอสมควรเนี่ย
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเจี๊ยบเรียบด่วนเอ่อ
สรุปไว้น่าสนใจมากคุณนายม้าที่เขาบอกว่าคนที่ไปพบศพคนแรก
คือที่พี่หนุ่มอธิบายเมื่อกี้นี่คือลูกน้องลูกน้องของแม่เนี่ยเขาบอกไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันเนี่ยนะฮะไม่เผาผีกันนะแล้วเข้ามาบ้านได้ยังไง
อันนี้เขาบอกไม่จริงนะพี่ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ยังทำงานร่วมกันอยู่อ่าไม่จริง
เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ให้ฟัง อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับผมเนี่ย ได้มีการยืนยันชัดเจนไปแล้ว
ในรายการที่ผมทำนะครับคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่ามีญาติของทางคุณติ๊กเนี่ย
เขาได้มีการมาโพสต์เอาไว้ในเว็บเว็บหนึ่งในในเพจเพจหนึ่งแล้วกันนะฮะ
บอกว่าคนที่ไปเจอเป็นคนแรกเนี่ยไปอยู่ได้ยังไงเขาทะเลาะกัน
ทะเลาะกันหนักด้วยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่กระทำถูกไหมฮะ
จริงแล้วเนี่ย หลานคนนั้นที่โพสต์ลงไปเนี่ยเขาชื่อว่าน้องปอนตอนนี้เขาอยู่ไต้หวัน
อ๋อไม่รู้เรื่อง คือปอนเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องแล้วมีคนไปบอกเขาว่าณติ๊กเนี่ยเสียชีวิต
ป้าติ๊กสิเสียชีวิตก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนบอกว่าคนที่ไปเป็นคนแรกอะชื่อว่านัท
คือนัทเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่แถวบ้านนะฮะเปิดร้านทำผมอยู่
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี่ยนัทกับทางติ๊กเนี่ยเขาเคยทะเลาะคืองอนกัน
แล้วทางฝั่งของปอนซึ่งเป็นหลานเนี่ยรู้ ก็เลยคิดว่านัทเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุก่อน
ก็เลยเอ๊ะทะเลาะกันแล้วไปได้ยัง ไง จริงๆแล้วหลังจากนั้นปอนเคลียร์กับนัทเรียบร้อยบอก ไปได้ ยังไง
อ้าวเขาไม่รู้ว่านัทกับติ๊กดีกันแล้ว นัทกับคนตายเนี่ยดีไปตั้งนานแล้วแต่ว่าปอนซึ่งเป็นหลานเนี่ยไม่รู้ อืม
แล้วคนที่ไปคนแรกก็ไม่ใช่นัทด้วยนัทไม่ ได้ไป นะฮะนัทยังอยู่ที่บ้านแต่คนที่ไปก็คือนุช อืมอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางปอนก็เลยบอกว่าขอโทษด้วยที่โพสต์ไปแบบนั้นโดยที่ไม่ได้มีการสอบถามรายละเอียดต่างๆนานา
ก็เลยลบโพสต์นั้นทิ้งไปแล้ว อ่า อันนั้นคือข้อที่หนึ่ง ไม่มีคำตอบแล้วนะฮะข้อที่สองที่เขาต้องเข้ามาเพราะว่าเขาขาดการติดต่อ
เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้ว ติดต่อมาที่จริงมีการเรื่องเซ็นเอกสารเอกสารหายไปจนเข้ามาตอนตั้งแต่ทั้งคืนอะยันเที่ยงทั้งๆที่เขานัดกันว่ารู้สึกจะเป็นสิบโมงเช้า นะฮะอ่า อืม
หนึ่งไม่อ่านไลน์ไม่รับสายนะมีการรับสายหนึ่งครั้งแต่ก็เหมือนการรับสายนั้นมีการพูดประมาณยี่สิบวินาทีนะฮะทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าผิดปกติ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
เขาบอกว่าความจริงอะเขามากับผู้ชายสองคนนะฮะมาถึงปุ๊บกายหรือลูกชายเนี่ยไม่ให้เข้าบ้านแล้วมีอาการคล้ายๆโวยวายมีอาการเนี่ยโวยวายแล้วก็เหมือนสับสนแปลกๆเดี๋ยวก็บอกว่าแม่น่ะอยู่แถวในแถวเนี้ยแหละหรือบางทีก็บอกว่าแม่เนี่ยออกไปนอกบ้านแล้วทำให้เกิด เกิดเกิดเอ้ยมีมีมีข้อพิรุธเกิด
ขึ้นนะฮะ นะครับเขาก็เลยโทรเรียกเพื่อนอีกคนนึงซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็ รู้จักกับผู้ตายมาอีกด้วยแล้วในขณะเดียวกันก็โทรเรียกตำรวจสายตรวจมาด้วยนะ รู้สึกว่าเออมีความผิดปกติปุ๊บก็เลยโทรเรียกตำรวจคำถามทำไมถึงตำรวจมาเร็วปรากฏว่าตำรวจอยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วย นะฮะตำรวจมาเร็วเพราอือฮึ อืม อืมอืม ต้องะเขาอยู่ใน หมู่บ้านเดียวกันในขณะเดียวกันลูกชายไปถึงปุ๊บก็พยายามจะอ้างตัวเองอะพี่ว่าจะรีบไปมหาลัยจะรีบไปมหาลัยจะรีบไปมหาลัย
ก็เป็นความผิดปกติเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปไหนไม่ได้ยังไปไหนไม่ได้แล้วก็ไม่ให้ไปไหน ก็คือ ลูกชายแบบมีอาการแบบแสดงปฏิกิริยาว่าไม่ต้องมายุ่งอะนะ เดี๋ยวจะเขาจะไปตามหาแม่เขาเองนะแล้วก็เปิดประตูพยายามเอารถออกรถคันที่เมื่อกี้จอดอยู่หน้าบ้านเห็นไหมพยายามจะเอารถออก นอืม อืม อ่าะฮะแต่ทุกคนเนี่ยก็ดูออกเฮ้ย ทำไมมีอาการผิดปกติขนาดนั้นทำไมถ้า ภาษาชาวบ้านอย่างเราก็คือว่าโลก อ่า
ในเป้เนี่ยมีทองแล้วก็มีของใช้ของอะไรด้วย อ่าที่น้องคือเหมือนกับจะออกไป อ๋อเหรอ ก็คือเอาคน แต่สุดท้ายคุณแม่เห็นวันนี้ ในโลกโซเชียลโคนันเก่งเก่ง ตั้งข้อ สันนิษฐาน โคนันเยอะมากคุณแม่แ ต่สุดท้ายเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตอนที่เหมือนว่าถ้าเกิดรู้ตัวว่าตัวเองทำผิดฆ่าแม่ ทำไมไม่ฆ่าตัวตายแต่ตอนนั้นเลย ใช่ ใช่ ใช่จริง ครับ อืม อะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเขาบอกตำรวจเนี่ยกันลูกไว้ไม่ให้ไปไหนเพื่อนแม่ทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปในบ้านอย่างแรกที่เขาบอกคน

แล้วผู้ชายอยู่ฝั่งนู้นก็จะตอนแรกจะไม่เห็นแต่ปรากฏว่าคนที่เห็นน่ะคือฝ่ายคุณนุชคือคุณนุชเนี่ยมองอยู่เพราะว่าประตูเนี่ยเปิดแล้วก็จะเห็นพอคุณนุชเห็นก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งออก อ่าอันนี้เป็นที่เขา ที่ผมคุยมาอ่า ก็คือ กรีด กรีดก็คือเอาง่ายๆเปิด มาเจอหัว ก็แสดงว่าเพราะว่าเพราะว่าเผื่อมันมีของล้นตู้ตู้เย็นอาจจะปิดไม่สนิทหรือเปล่าคุณแม่มันอาจจะแบบ ไม่รู้อันนี้เราไม่ได้อยู่ฮะ ฮะ เขาบอกว่าลูกชายที่ตำรวจกันไว้เนี่ยจึงเดินตามเข้ามาในขณะเดียวกันเมื่อเขาเปิดเจอศพซึ่งศพเนี่ยก็คือ ไม่ไม่เขา ไปเขาเขาก็เปิดนู่นดูนู่น ดูนี่เขาไปเปิดอะไรอย่าง เงี้ย
แม่ของเขาเองพี่ม้าแล้วเขาก็เอาศพพวกนี้ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ ในขณะเดียวกันเมื่อลูกชายเห็นว่าเจอศพปุ๊บ ลูกชายไปเอาปืนมาตอนไหนก็ยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไป ไม่มีใครรู้ว่าลูกชายเนี่ยไปเอาปืนมาไหนแต่เป็นปืนของแม่เขาจริงๆแล้วก็มีพยานยืนยันว่าลูกชายหรือกายเนี่ยเป็นคนยิงปืนเข้าไปที่ขมับตัวเองนะฮะเพื่อฆ่าตัวเองผลการชันสูตรในบาดแผลเนี่ยเป็นการจ่อ
ริงมีลายนิ้วมือลูกที่ปืนจริงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วไอ้ที่บอกถนัดซ้ายถนัดขวาผิดครับเขาถนัดทั้งสองมือพี่ม้าเห็นไหมลักษณะของแม่การฆ่าหันศพของเขาก็คือเอามีดวางมีดวางอย่างนี้แล้วก็เอาค้อนทุบเพื่อเพื่อสร้างแรงเออแรงแรงในการตัดมากขึ้น หั่นเป็นห้าชิ้นฮะช่วงศีรษะหนึ่งแขนซ้าย หนึ่ง แขนขวาหนึ่งช่วงช่วงช่วง ช่วงช่วงแขนสองข้าง ลำตัว
ตัวอีกหนึ่งแล้วก็ช่วงล่างอีกหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เขาทำนะครับในขณะเดียวกันหลักฐานที่หนาแน่นที่สุดที่เราจะอธิบายได้ตรงนี้
น่าจะเป็นกล้องวงจรปิด

แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่แม่ลูกกลับเข้าบ้านเนี่ย

ช่วงนั้นดูแล้วเนี่ยจากกล้องวงจรปิดไม่มีใครเข้าใครออก
ก็คือ หลังจากแฟนสาวออกไปถูกต้องไหมจ๊ะ อืมอืม

อยู่บนตัวน้องกายหรือตัวลูกเขาด้วยอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาว่าศพเป็นยังไง
ศพมีรอยตีที่หัวครับ
รอยแทงที่หน้าอกที่คาดว่าเสียชีวิตคือเอามีดเนี่ยแทงที่หน้าอกแล้วมันไปทะลุปอด
มันไปโดนปอดนั่นแหละเขาคิดว่านั่นน่ะเป็นสาเหตุที่การการเสียชีวิต
แต่ว่าจริงเขาตีหัวเขาสันนิษฐานตีหัวก่อนแล้วก็ตลบไปแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนแล้วน่าจะถึงจะแทงหรืออะไรสักอย่าง

แล้วก็การหั่นศพเนี่ยสามารถทำได้คุณ

ขอบคุณสำหรับการตอบที่อย่างมีมารยาทนะครับ
แล้วก็ในสุดก็คือทิ้งลงชักโครกฮะส่วนการตัดกระดูกก็เอามีดวางไว้แล้วก็เอาค้อนเนี่ยทุบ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

ต่อไปอย่าเพิ่งแบบว่าอย่าเพิ่งคิดกันเองอย่าเพิ่งเป็นนักสืบ กันเอง นะครับแล้วไอ้ที่บอกว่าแม่ลูกรักกันดีคุณครูสอนพิเศษอะเขาบอกว่าไม่จริงนะ เคยเห็นแม่ลูกเขาทะเลาะกันอยู่ ก็สติแตก เหมือนกัน แต่จะ เอาเหล็กไปตี แม่อยู่แล้ว เขาบอกว่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปอืมอืมอืมเออลูกเคย จะเอา เหล็กตีแม่ อืมแต่แม่ลูกก็ต้องก็มีทะเลาะกันบ้าง แม่ อืม แต่มันอาจจะแบบ วูบเดียววูบ อย่างเงี้ยแต่หลังจาก นั้นก็ ไม่รู้เป็นยังไงอืมเนาะ เป็น คุณไดมาสเป็น ยังไงฮะ ฮะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากแต่ว่าเรื่องของเด็กฆ่าแม่เนี่ยเออมันมีเกือบทุกประเทศเลยนะ เอออย่างประเทศอื่นนี่ก็มีด้วยสา อืม
เหตุนะเขาก็หาสาเหตุได้เพราะว่าเพราะว่าลูกน่ะไม่ตายแล้วลูกก็มาสารภาพทีหลังเขาบอกว่าโดนความกดดันตั้งแต่เด็กๆบ้างก็มีที่ฮ่องกงนะเขาบอกว่าโดนความกดดันจากพ่อกับแม่นั้นก็ฆ่าทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะวางแผนสองเดือนนะไปซื้ออุปกรณ์มาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็

เห็นปรีนาดาวสภาของฉัน เป็นอะไร โอ้โห ติดกับทำไมได้นั่งติดกับนั่นน่ะ

วันนี้คือเขามีการประชุมกรรมธิการ
การป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริต
จริงแล้วประธานการประชุมเนี่ย
ซึ่งเขาบอกเลยว่าคนอย่างเอ๋เนี่ยต้องเจอผม

เขาบอกคนอย่างเอ๋เนี่ยต้อง ได้เจอนั่งข้างนะครับ
เริ่มการประชุมในวันนี้ด้วยความวุ่นวายเล็ก
น้อยเนื่องจากนี่นี่ นี่ เอ๋เอ๋ เอ๋ นี่ นี่มีอะไรมา ลากเก้าอี้มา เล
ประธานการประชุมให้จัดที่นั่งให้ที่ปรึกษาประธานกรรมการสองคนคือนายวัฒนาเมืองสุขแล้วก็พลตำรวจโทวิโรจน์เป่าอินบอกช่วยจัดที่นั่งให้ใหม่หน่อยสาเหตุที่นางสาวปรินาประท้วงเพราะอะไรรู้ไหมนะฮะเป็นเพราะเห็นว่าที่ปรึกษาทั้งสองคนนี้นั่งหัวโต๊ะเคียงคู่กับประธานทั้งที่ควรไล่ลำดับ เหรอฮะเขาว่างกันเหรอฮะนะฮะทั้งที่ควรไล่ลำดับจากประธานเอ๋บอกอุ้ยความจริงจะต้องนั่ง
กับเอ๋ไปด้วย โดยขอให้ที่ปรึกษาทั้งสองท่านเนี่ยไปนั่งในห้องในห้องของประธานกรรมาธิการ เพราะที่ปรึกษาของประธานไม่ใช่ที่ปรึกษาของกรรมาธิการทั้งคณะจนทำให้กรรมาธิการในสัดส่วนฝ่ายค้านประท้วง เนี่ยเห็นไหม เออ แล้วยังไงเออ เออ
เรื่องอะไรก็ประท้วงกันแล้วก็ยืนยันว่ามีความเหมาะสมแล้วแต่ในขณะเดียวกันนะฮะทางด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
เนื่องจากเขาเป็นคนแรงเป็นคนตรงอยู่แล้วจึงหันไปสอบถามเลขานุการการประชุมว่า
ที่เป็นข้าราชการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยข้อบังคับการประชุมมีการระบุไว้หรือไม่
ซึ่งก็พบว่าเอาจริงเขาไม่เคยระบุอะไรกันไว้นะ
ว่าต้องนั่งอะไรยังไงอะไรยังไง โอ้ยทำไมหลงหัวโขนตัวเองขนาดนี้วะ

อยู่แค่สี่สิบกว่าไร่ โอ้คุณแม่สี่สิบกว่าไร่ก็ที่ดินนะแม่นะ
ที่ดินมีของนักการเมืองคนอื่นอีก อะเดี๋ยวจะมีมหากาพย์ ไม่มีพ่อ อุ้ย มีของสุชาติไหม
ง่ายนั่นแหละนะฮะวันนี้หลายหลายถ้าสมมุติ

เขาก็มีที่นั่งรัฐมนตรีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล

ให้มันดีขึ้นได้ไหมมันจะแย่อยู่แล้ว
เรื่องราวเรื่องต่อไปนี้เนี่ยบ้านเมืองก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเลยนะ
อยากให้คนออกมาใช้เงินออกมาใช้เงินจะมีให้ใช้ไหม

วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนายสกลทีพัทยกุล ใครเป็น
เป็นรองผู้ว่าดีมากดีมาก
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก นะเฟซบุ๊กเขาชื่อนี้ค่ะ ครับ
สกลทีพัทยกุลเขาบอกอย่างนี้ว่าเอามา
เราจะเปิดพื้นที่จำหน่ายของอาหารของหาบเร่แล้วก็แผงลอย
ในเส้นทางถนนย่านการค้าของกรุงเทพมหาน
หรือว่าถนนคนเดินที่เยาวราช
อ่าฮะ ล่าสุดเนี่ยท่านนายกเนี่ยได้มอบหมายให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
รองนายกรัฐมนตรีก็เป็นหัวเรือใหญ่เลยนะคุมเลยนะ
คุณภาพร่วมกันนะไปจัดงานนี้ขึ้นมา
โดยจะนำกระทรวงต่างมาร่วมจัดงานกับกทมด้วยนะคะ
สำหรับบริเวณถนนเยาวราชเนี่ยเขาจะจัดทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน
กินกันให้สบั้นกันไปเลย นะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม
แล้วก็เป็นอย่างนี้ต่อเนื่องกันไปทุกอาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็
ไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาโดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำสักประมาณสามเดือนก่อนนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเราเขาใช้วิธีการอย่างนี้นะ
วันศุกร์และวันเสาร์เนี่ยแค่สองวันเนี่ยนะเขาจะปิด
ถนนฝั่งละหนึ่งเลน ฝั่งละหนึ่งเลนจริงๆแล้วเยาว

ไม่ข้างเขาจอดกันไว้เฉยไง

ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นทางจอดรถแต่มันไม่มีที่จอดรถเขาก็เลยจอด
แต่ว่าถ้านับอย่างเงี้ยเป็นหกเลน ไง เออ จะมาให้จอดอะไรอย่างงี้ได้เลยก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นน่ะทำอะไรน่ะแต่ อ๋อเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเลนหกเหรอเออเขาก็จะกั้นเอาไว้เนี่ยข้างละเลน

เล่นข้างซ้ายทีข้างขวาที

รถวิ่งได้แค่สี่เลนโอเคไหม
สำหรับเสาร์อาทิตย์แต่วันอาทิตย์ปิดหมดเลย
เหรอ เออ วันอาทิตย์ไม่ต้องไปนะปิดหมดเลย ดังนั้นเนี่ยก็ปิดทั้งถนนเนี่ย เออเออ
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ เอาไปทำก็ปิดหมด ไม่ให้เอารถไปเลยใช่ไหม
มึงจะเอารถไปทำไม ซีซัวเนี่ย มึงจะบ้าแล้วจะกินยังไงอะ
กินยังไงมันก็เดินกินสิก็ถนนคนเดินก็ให้เดินเดินแล้วก็ไปกิน
เขาเริ่มตั้งแต่เฉลิมบุรีแล้วก็ยาวไปจนถึงแยกราชวงศ์
ดังนั้นใครที่มีคนขับรถเนี่ยก็ส่งตรงอีประตูจีน

ช่วงหน้าช่วงหน้า ก่อนไปตอนนี้ฟาร์มปรินาคนเยอะมากนะฮะ
อะไรกัน เหรอ เขาไปซื้อขี้ไก่ฮะ
เขาไปซื้อขี้ไก่กันปรินาลดจาก
สิบหกบาทเหลือสิบบาทอู้รถติดหน้าที่ดินป รินา เหรออุ้ยเหรอ เอาพักก่อนช่วงนะรอยพญานาคนะ เฮทั้งหมู่บ้าน เหลืออยู่ที่ดินปวีนาหรือเปล่า เหลืออยู่ที่ดินปวีนา เออมาอีกแล้ว เธอเธอ ฉันไปไหว้ไข่ มา เสร็จแล้วออกมาปุ๊บรถยางแตกอะฉันควรจะซื้อเลขอะไร ปรินา เขาอยู่ หลาย อุ้ย เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมาครับ
ออกจากวัดไอ้ไข่ไปไหว้วัดไอ้ไข่มา ยางรถอะแตก ทะเบียนเก้าสองสาม มันจะต้องรถตู้เช่าไงเวลาเราไปวัดไอ้ไข่ก็เช่ารถตู้ไง อืม อืม เอ๊ะทำไมรถ
มันคุ้นๆนะแม่ เก้าสองสาม ฮะ ทำไมอะ เขาให้ซื้ออะไรยางหน้าแตก อืม ก็ยางแตก แหมกระเทยไปเป็นแสนขนาดคุณแม่รถมันก็ต้องแตกสิฮะ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นใช่ปะ โอ้ แม่เหมาไปยิ่งกว่า นี่ ไม่ รัศมีแขรถรถรถ ลูกน้องไปกี่วงนะ ปงชึ่งปงปงชึ่ง โอ้ยิ่งกว่าแม่เจ็ดสิบแปดสิบคนไปทำไมวะแม่ บางชอบ

ก็ว่ากันไปช่วยส่งไลน์เข้ามาหน่อยว่าถ้าสมมุติเป็นแบบรถยางแตกที่นครที่ภาคใต้ รถ เอ่อยางข้างหน้า
ฝั่งไหนซ้ายหรือขวาแม่ ไม่รู้อีรัศมีแขนั่งอะ โอ้ มันหนักมาก
อันนี้คือไปวัดมาแล้วออกมาค่อย แต่งหรือว่าหรือว่า ออก จากวัดเออไปทำบุญเสร็จมาแล้วไปไหว้ไข่เสร็จหมดแล้วกลับมาปุ๊บ แล้วก็ออกจากวัดปุ๊บ อืม
ของการพบรอยพญานาคคุณไอ้ม้าฟัง ว่าเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ยังไง
ในบริเวณที่พักสงฆ์บ้านหนองใหญ่นะได้มีพระพุทธรูปหนึ่งนะฮะ
มองเห็นมีรอยอะไรก็ไม่รู้มีพระรูปหนึ่งมองเห็นมีรอยอะไรไม่รู้
ลักษณะคล้ายกับเป็นรอยพญานาคนั่นขึ้นไปบนหลังคานั้น นะฮะ
ยาวพาดบนหลังคาสาราประชาคมหมู่บ้านจากนั้นจึงได้บอกให้ชาวบ้านรู้
พอชาวบ้านรู้ก็ต่างมาดูแล้วพูดกันไปเป็นปากต่อปากว่ายังไงรู้ไหม
ว่าไงครับว่ามีรอยพญานาคเลื้อยบนหลังคาอุ้ย
ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าฟันทงนะฮะ
แล้วยังไง เหรอ อยู่ติดกับกำแพงวัด อยู่ติดกับกำแพงวัด
ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเป็นที่ของคุณตาพิชัย
ในช่วงก่อนนั้นยังไม่มีความเชื่อ
ที่เห็น หนุ่มกูอ่านข่าวอยู่ นี่นี่นี่นี่ อ๋อเหรอ
ไม่นี่ผมให้ดูนี่นี่นี่เห็นไหมหงอน

หนุ่มฟังให้จบ นะฮะยังไม่มีใครเชื่อว่า เออ แล้วไง
ที่เห็นน่ะคือรอยอะไร
จึงได้ให้วัยรุ่นเนี่ยขึ้นไปบนหลังคา

พอมาในตอนเช้าของวันใหม่มีรอยขึ้นมา อีก นี่มาอีก แล้ว เหรอ อุ้ย

ทุกคนก็เลยต่างสงสัยความอยากรู้อยากเห็นของชาวบ้าน
ก็จึงพาไปสิ่งที่ออกที่สุดทางออกที่ที่สุด

โอ้โ หนี่ ไงนี่ไงนี่ไง แล้วยังไงแล้วยังไง อีกละ ร่างทรงอีกละ นะฮะ
ก็ให้ร่างทรงเนี่ยมานั่ง ดู สั่นไหม
ไหมแล้วก็ร่างทรงบอกว่านั่นคือรอยพญานาคจริงจริง

นะพร้อมบอกชาวบ้านว่านี่อย่าได้ไปล้างหรือไปทำอะไร
ปล่อยไว้อย่างนั้นนะพร้อมทั้งบอกว่า
แต่ก่อนตรงบริเวณนี้เป็นสระน้ำเก่าแก่

แล้วเจ้าของที่เนี่ยได้ขายส่วนหนึ่งให้ให้กับทางวัด
ต่อมามีการตัดต้นมะขามออก
เอาดินมาถมเพื่อทำสาราทำประโยชน์ให้ทางวัดเนี่ย
แต่หมู่บ้านเนี่ยทำให้พญานาคอึดอัด
ทำไมล่ะถึงอึดอัด พญานาคอึดอัดสิเธอ

แล้วก็มาอยู่ที่ต้นมะม่วงด้านนอกของวัด
ซึ่งต้นมะม่วงมียอดออกมาเป็นรูปร่างแบนงองอ

เห็นไหมล่ะก็เมื่อกี้ถึงได้บอกไง ขึ้นมา

บางคนก็ไปนับที่ ไม่จนสารวยรวยรวยสาธุสาธุเห็นไหม นะฮะเขาบอกชาวบ้านนับได้หรือเปล่าเลขเดียวกับที่ไอ้ไข่ฉันเลยอะ สองสาม เหรอจริงป่ะ อุ้ย สองสามออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ก็ไม่รู้อะ ชาวบ้านนับได้สอง
นะฮะชาวบ้านก็นำไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกในงวดที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำกันนะแต่คราวนี้ชาวบ้านก็มาทาแป้งอีกเห็น
อีก ห้าสี่หนึ่ง เลขอะไร เหรอ ตอแหลเนาะ เธอเก็บแรงไว้อ่านข่าวดีกว่ามานั่งเล่นตอแหล ทำไม ไม่ดูก่อนทำไม
ไหม แล้วทำไมผมอุ้ยก็ไม่ได้ผมตกใจไม่ได้เหรอ ไม่รู้ เหรอ นะบางชาวบ้านก็เห็นเป็นอะไรรู้ไหม สี่สาม นะแล้วก็นับใบมะม่วงเธอนับใบมะม่วง
นับใบมะม่วงอะไรมันเนี่ยนี่หนัก หนักข้อแล้วเนี่ย นับใบมะม่วง
ไปมะม่วงเนี่ย ได้สองสี่ที่แปลกใกล้ๆกับบริเวณเนี่ย
ชาวบ้านออกมาส่องกบ เครียดงูสวัสดิ์ขึ้น
ฟังเรื่อง ไม่ใช่แอ้นเย็นกลางคืนชาวบ้านก็ต้องออกมาส่อง
กบยามค่ำคืน ฮะฮะ กูก็ไม่ใช่วิถีชาวบ้าน ส่องทำไมกบ ส่องทำไมกบ
กูก็ไม่เคยไปส่องกับเขานะกบเพราะกูไปจะไปรู้ไม่ส่องกบ
เขาส่องกันทำไม อะก็ฉันจะไปรู้ไหมฉันก็ทำงานอยู่ ถามก็ไม่ได้
ก็เธอกรุงเทพฉันจะไปส่องกบตอนไหนวะ เนาะ ถามก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
ชาวบ้านปรากฏว่าส่องกบยางเขาเจอปาฏิหาริย์ เห็นคลื่น ปาฏิหาริย์อะไร
เห็นคลื่นในคลองน้ำที่ติดเนี่ยกับต้น มะม่วงเนี่ย นะฮะ เพียงไม่กี่เมตร มันงูหรือ เปล่าวะ งู
เป็นคลื่นวิ่งยาวคล้ายกับพญานาควิ่งเล่น วิ่งอยู่ในน้ำ วิ่งอยู่ในน้ำ
สำหรับชาวบ้านจะมาดูต้นมะม่วงเนี่ยเยอะช่วงเช้ากับตอนเย็น
มะม่วงนี้ก็คือพันน้ำดอกไม้ด้วยนะ ที่แปลกคือต้นกล้วยที่ปลูกอยู่ข้างกำแพงวัด
พอยอดออกมาผิดปกติไปหมด ทุก ต้น ทั้ง ตกลงกล้วย เดี๋ยวก่อนตกลง กล้วยหรือมะม่วงเนี่ย
กูต้องอ่านทั้งกล้วยทั้งมะม่วงน้ำดอกไม้อ่านแม่งหมดเลย เดี๋ยวคสชด่านะ
ก็ไม่พูดคำนี้ เหรอฮะงงมากอืมส่องกบก็ต้องอ่านเห็นไหม
ล่ะ รบกวนทางกสทชแล้วคะ

อ่าซอยสิบแปดไม่ต้องส่งมาที่ไทยรัฐนะคะ เออหรือไม่ก็ส่งไป
ไปหา รองประธานสภาอันดับหนึ่งก็ได้ บอกให้รองประธานสภาเออนั่นแหละ
ที่ไปตามลูกชายมาหน่อยสิ เออ ทำอะไรไว้เยอะมาก อ้าว
แมวเลียหน้าแล้วก็บอกว่าสิวหาย
ก็จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชื่อนางสาวดิ้นดะ ดิ้นดาเชอร์ อะไรคือดินดะ

เสร็จแล้วนางก็นั่งเรียนหนังสือไปเงี้ยแล้วแมวก็เลียหน้าอย่างเงี้ยเลีย

สิวมันก็จะหายไป อ๋อเออ

เอากบอบมาเหรอ ฟาดปากอย่างเงี้ยจะได้

มันดูมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าไอ้น้ำลายแมวเนี่ยมันอาจจะมีพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆเนี่ย

คือผมแต่ผมเห็นภาพนี้ผมไม่ได้สงสารคนไงผมสงสารแมวมากกว่าตอนนี้
จะอ้วกไหมเนี่ยแมวมันเลียไปหมดเลยอะเวร กรรมมันคือ อะไรวะ ผมสงสารแมวอะ

เขาบอกว่ามันจะมีไอ้สัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยนะอยู่ที่ลิ้นแมวเนี่ยเข้าไปในสู่เข้าไปในผิวหนังได้เนี่ยมันจะไปผสมกับเนื้อเยื่อนะปาก จมูกหรือว่าดวงตาเนี่ยอืม
หากเชื้อโรคเนี่ยนะคะสัมผัสภายในร่างกายมนุษย์แล้วแบคทีเรียสามารถจะทำให้ผิวหนังเนี่ยติดเชื้อ
หรืออาการเหมือนเป็นไข้อย่างเช่นตัวร้อนแล้วก็หนาวสั่นนะอาจจะเป็นโรคร้ายแรงได้
อย่างเช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบนั่นแหละต้องระวังไว้ให้ดี

นะฮะเอาเป็นความเชื่อของเขานี่นี่เห็นไหมคือลิ้นแมวจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นสากอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ เออเออเออเออ นะ เออ ใช่ ทำไมลิ้นแมวมาช่วยสิวหายยังไงวะ
ไม่ได้หรอก ก็นี่ไงก็บอกนี่มันเป็นลิ้นอย่างเงี้ยเป็นลิ้นอย่างเงี้ยเป็น

เป็นอย่างเงี้ยไม่ทุกคนต้องหันไปดูข้างหลังคุณดิ

แล้วเธอเชื่อด้วยเหรอฮะเธอ

อ่านโปรยหัวก่อนขออ่านโปรยหัวก่อน เหมือนกันนะ ทำไมไม่อ่านสคริปต์มาก่อน
พอกันอะไรกับสองคนอะ พระอาจารย์ โดดขึ้นกำแพง มาอ่านสคริปต์เหรอคะ อ่าน
จ้งมานะครับว่าพระประหลัดกิติชัยวรธรรมโมเป็นเจ้าวาด
วัดผ่านศึกอนุกูลจังหวัดนครราชศรีมา
จับงูจงอางขนาดเคือง นี่นี่ เนี่ยนะฮะจับด้วยมือเปล่าด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับพระอาจารย์ท่านเปิดเผยนะครับว่าเมื่อคืนวานประมาณช่วงหัวค่ำเนี่ยมี
พระลูกวัดได้ยินเสียงไก่ร้องกระตักกระตากอยู่ในวัดก็คิดว่าสุนัข
จะกัดกินไก่หรือเปล่าแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกข้างกำแพง
ก็ใช้ไฟฉายนั้นส่องดูตกใจนะครับเพราะงูจงอางยักษ์เนี่ย
อยู่ใต้ต้นโพข้ามกำแพง ก็เลยให้ลูกศิษย์
วิ่งไปตามเจ้าอาวาสมาช่วยโดยพระลูกวัดใช้ไฟฉายเนี่ยส่องด้านหน้า
ให้งูนั้นมองไปด้านหน้าส่วนพระประหลัดกิตติชัยเจ้าอาวาส
ย่องไปข้างหลังย่องไปข้างหลังซึ่งงูจงอางขนาดใหญ่
ชูคอสูงเท่ากำแพง สูงประมาณเมตรยี่สิบ
พระอาจารย์กระโดดขึ้นกำแพงค่อยคว้าคองู
งูนั้นคามืออยู่แล้วก็ให้พระลูกวัดนั้นช่วยกันจับตัว
จากนั้นใช้เชือกรัดปากเอาไว้นะครับแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มารับไป
แล้วก็เอาไปปล่อยที่เสียดอ้าเขาเสียดอ้าคืออะไรวะ
ที่ไหน ที่ไหนเขาเสียดอ้าอยู่ที่ไหนมดดำ ก็คงบนภูเขาอะไรใน
ฉันกำลังดูข่าวฆ่า ไม่ฉันกำลังสนใจ ไม่คุณฟังคุณฟังงูจงอางก่อน จับงูจงอางด้วยมือเปล่า
ตัวใหญ่ใหญ่ ชูคอสูงเมตรยี่สิบนะแล้วเอาไปปล่อยที่วัดเขาเสียดอ้า ฉันกำลังสนใจเรื่อง
ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะฮะก่อนที่ปล่อยนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็วัดความยาวงูได้ สามเจ็ดศูนย์ เอ้ย สามจุดเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร
จากคลิปวิดีโอในมือถือประจำ เออ คือท่าน อ๋อเออ เก่ง จัง
เปิดดูมือถือแล้วก็ศึกษาการจับงูจนกระทั่งมีความรู้นะครับ
โชว์อุปกรณ์การจับงูให้ดูด้วยคือทำแบบง่าย
จับงูมาแล้วหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมงูอื่นอื่น
แต่ครั้งนี้จับจงอางที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมากแต่ไม่กลัวนะ
จับทุกทีจะเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมารับไปปล่อยป่า
แล้วก็รอบวัดงูเนี่ยมันชุมมากนะครับ
เพราะใกล้ใกล้วัดนั้นมีการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์
มันก็เลยหนีเข้ามาดูสิตัวใหญ่มากอะเนี่ย เนี่ย
คุณพระดำหันไปดูหน่อยสิ เห็นไหม ไม่เออเออเออ
เห็นเห็นเห็น เออเออเออ เก่งนะ
แล้วก็เอาแม่กับลูกไว้คนละวัดกันเนอะ
ก็ใช่สิคนละวัดสิ เพราะว่าแม่ก็ไปนู่นสุโขทัย คนละวัด
ใช่ลูกอยู่ที่ ส่วนลูกอยู่ที่หลักสี่อยู่ที่กรุงเทพอืม
มีเรื่องราวดีดีนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามถูกต้องครับ
ไม่ใช่ค่ะ ต้องของคุณหนุ่มค่ะ อะไรกัน
ทองแม่ทองค่ะ เอาเอาเอาของผมก่อนไหม
ของคุณหนุ่มก่อนนะคะอันนี้เก็บไว้เบรกหน้านะคะ
ของพี่เก็บไว้เบรกหน้านะเพราะลูกค้าเราเยอะ ค่ะไปเทสโก้
ค่อยอ่านทีละอัน ไปของผมก่อน เข้าใจ
ไปที่เรื่องนี้เลยนะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วกับแคมเปญสุดปังนะฮะ
จัดมหากรรมทองนะฮะครั้งที่สิบสี่ขึ้นครั้งนี้เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นกว่าเดิมนะครับ
เพื่อส่งท้ายปีเก่าในคอนเซปต์ลดค่ากำเนิดทุกอำเภอรายละเอียดมีอะไรบ้างไปชมกันหน่อยครับ กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องสำหรับมหกรรมทองของคนไทยทั่วประเทศ กับมหกรรมทองครั้งที่ สิบสี่ เปิดตัวแคมเปญอย่างยิ่งใหญ่ด้วยโชว์ดรัมเมเยอร์และวงโยธวาทิต จากโรงเรียนชะอวดวิทยาคารกลางสวนจตุจักร กลับมาคราว
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม นอกเหนือไปกว่านั้น เรายังมีการลดค่ากำเนิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หก วันนะคะ

ลดเนาะผ่อน ผ่อน ชาวก็ไปนะ
เช้าไปแล้วก็นะดูดิสาวเต้นกันใหญ่เลย

นี่วันเออวันก่อนเธอไปพูดถึงดาราดารานะดาราจับนมจับอะไรนะ
ชาคริสเขาแบบว่าเครียดมากมีคนไปว่าอีคิด
เขาเคลียร์ไปแล้วชาคริสน่ะบอกไปแล้วเขาส่งไลน์มาคุยกับผมเรียบร้อยแล้ว

บอกไปแล้วว่าไม่ใช่ชาคริตนะพายผิดกันหมดเลยพักก่อนช่วงหน้าอักษรย่อกำลังฮิตในโซเชียลนะครับ
นางเอกสาวโดน ไฮโซ เท นางเอกสาวโดนไฮ โซเท

มาเรื่องสวยงามก่อนที่จะไปข่าวนะคะ
มีเรื่องความงามความสวยบนใบหน้ากันบ้างไหมล่ะคะมีปัญหากันไหม
ใครที่กำลังมองหาซื้อลิปสติกที่สามารถที่จะทาได้ทุกวันสีสวยสดใส
วันนี้เรามีลิปทินนะคะซึ่งก็นี่นะอยู่ด้านหน้านี่นะคะเอาละค่ะ
เป็นลิปชิ้นเนื้อบางเบาแต่ให้สีชัด ติดทน
กรบสีปากเดิมได้มิดสีสันสดใสน่าใช้มาก
ทาแล้วให้ความรู้สึกชุ่มชื้นมีความหอมของเบอร์รี่อยู่ด้วย
แต่นิดเดียวแล้วเกลี่ยจะดูสวยเป็นธรรมชาติมากเลยฮะ
สามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากคุ้มสุด
สีมันจะไม่ค่อยติดทนใช่ไหมแต่จริงจริงแล้วเนี่ย
ให้สีชัดแล้วก็ติดทนมาฝากคุณผู้ชมกันเลยทีเดียวค่ะ
ทำให้ปากของคุณเนี่ยนะคะเอางี้ทาให้เต็มริมฝีปากก่อน
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากที่จะให้มันดูเรื่อเป็นธรรมชาติแบบสาวเกาหลี
ก็ทาลงไปตรงบริเวณด้านในริมฝีปากตรงกลาง
แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเบาอย่างนี้แหละค่ะก็จะดูสวย
มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบแท่งให้เลือกสำหรับแบบแท่งก่อนดีกว่า
ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทมีให้เลือกทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกัน
เบอร์ศูนย์สามสีชมพูสดใสเบอร์ศูนย์สี่สีแดงสดใสเบอร์ศูนย์ห้าสีแดงระเรื่อ
แล้วก็เบอร์สีศูนย์หกสีแดงเข้มฮะ

ส่วนแบบซองราคาเพียงแค่สี่สิบเก้าบาทเองครับมีสี่เฉดสีเท่านั้นเอง
นะฮะก็เรียกว่าคือสีเบอร์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ ห้า นะครับคุณผู้ชมครับตามหน้าจอนี้เลย
ใครสนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้าน คามาดเป็นคามาดช็อปนะฮะมีร้านวสันต์นะครับ

ไฮโซหนุ่มเฉดทิ้งน้องคนสวยวรรณบีตีเสมอพ่อ นี่ อยากสบายต้องอยู่ให้เป็น อุ้ย เหรอ

คำนี้ดูเหมือนยังเป็นกฎเหล็กของไฮโซไหมคุณนายม้า

บอกว่าคำนี้ดูเหมือนยังเป็นกฎเหล็กของไฮโซที่วางไว้ให้สาวที่หวังจะได้เป็นคุณนายพันล้าน

ได้ปฏิบัติตามเหมือนเคสล่าสุดของน้องดารานางแบบคนสวย

ดารานางแบบคนสวยที่อยู่ไม่เป็นคิดจะไปทาบรัศมีคุณพ่อของไฮโซ

งานนี้ก็เลยจบเหโดนเทไปแบบซึมเพราะความวาลบีนะฮะ
เอาจริงแล้วจุดเริ่มต้นของคู่นี้คือไปแย่งเข้ามา

โดยไฮโซหนุ่มเนี่ยต้องจบชีวิตคู่กับภรรยา

มีภรรยาคนสวยเพียบพร้อม
ก็เพราะน้องสาวคนนี้ด้วยแหละค่ะ
โดยเมียสาวของไฮโซทนไม่ไหวที่น้องคนสวยวรบี
พยายามทุกทางที่จะประกาศตัวให้เป็นน้อยให้โลกรู้
ซึ่งเมียสาวก็สวยเลิศเชิดพอตัว

งานนี้อุตส่าห์ได้ไฮโซมาครอบครองคนเดียว

แต่ด้านไม่อยู่ให้เป็น
มีปมชอบยื้อแย่งต้องดีเด่นกว่าใคร
เพราะหลังชนะเมียเขามาได้แล้วเนี่ย
ก็ยังจะไปเอาชนะคุณพ่อเขาอีก

เพราะพอไฮโซหนุ่มเนี่ยเอ่ยปากในวงเพื่อนว่า

น้องคนสวยก็ดันไม่ดูตาม้าตาเรือ

โอ๊ยซื้อให้พ่อทำไม

อ๋อเหรอซื้อให้พ่อทำไมไม่ซื้อให้หนู เออ

ถูกกลับบ้านไฮโซตาสว่างตัดสินใจได้ว่าบอกเลิก
สงสารแต่น้องคนสวยชีช้ำเพราะความวรบีสุด

ชะตา โดนเทไปละ ป่านนี้ไปต่อชะตาแล้วมั้ง

เออ หืม เออ ใคร

ไม่ ขยี้เหรอ อยากเป็นหมา

เดี๋ยวก็ คราวที่แล้วคราวที่แล้วเห่าดังดัง
ผมก็ วันนี้เจนอะไรมาสัมภาษณ์กับฉันอีกเธอ

สารแหน่มีมึงกับพูดอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้กูว่า เอาจริง ก็คุณแม่นั่นแหละ มีมึงนั่นแหละ คนเดียวนั่นแหละ

ม้าเชิญค่ะ แหม แล้ววันนี้เจอน้องจันจิแล้วทำไง
คุณแม่ เห่าตั้งแต่วิภาวดียันอโศกอะ วันนี้คุณแม่ต้องเจอ
น้องจันจิครั้งแรกใช่ไหมหลังจากที่คุณแม่ไปทำลายเขามาเนี่ย มาริโอเขาอยากเจอเขาตามหาคุณอยู่นะ สงสาร
อ่านเบลล่าสิม้าคุณไอ้ม้าอ่านเร็ว ก็ยังไม่จบไม่ใช่เหรออยากให้มันจบจังเลย
อะเบลล่าเขาบอกอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาโพสต์ภาพถ่ายนางเอกซุปตาเบลล่ารานีลงบน
แหละนะประกาศคิดถึงให้โลกรู้กันเลยทีเดียวนะสำหรับพระเอก
ล่าสุดเบลล่าเขาก็เลยมาเปิดเผยนะเนี่ย
บอกว่าจำหน้าได้ไหม หรอลงรูปไว้ประดับไอจี
หน่อยนะนี่เป็นต้น ก็เบลล่าเขาก็ออกมาเปิดเผยว่า
ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยได้เจอกันน่ะเพราะว่าพยายามจะเจอแล้วนะแต่ว่า มันไม่มีเวลาจริงๆ
เพราะว่ายุ่งนะด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียวขนาดเอาคิวนะมาดูเทียบกันแล้วนะว่าจะเอายังไงกันดีนะ
เผื่อว่าจะได้เจอเชื่อไหมแน่นกันทั้งคู่เลยไม่ไม่หาทางเจอกันไม่ได้เลย อืม
ส่วนเรื่องของความคิดถึงเนี่ยก็คงจะต้องฝากไปถามพี่เขานะคะว่าอะไรยังไง
ก็แบบว่าเขินนะนะเขินนะนะ ประมาณนั้นอืม
พี่เขาก็อาจจะแบบว่าแค่ลืมหน้าเฉยๆหรือเปล่า ตอนนี้อ่านก็เขินนิดนึง อืม
ไม่คิดว่าพี่เวียเขาจะออกมาประกาศตามหาอะไรขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยจริงๆเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน
เรื่องทริปที่จะไปเที่ยวเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เคาะเลยนะว่าจะไปไหนนะ
เพราะจริงตัวเบลเองเนี่ยนะคะก็มี

แต่เบลเนี่ยนะก็จะมีทริปเนี่ยจะไปทำงานอยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าแวะไปพักผ่อนต่อ
ส่วนของพี่เวียเนี่ยนะคะเขาก็คงกำลังดูคิวเขาอยู่เหมือนกันนะ

รยา เออ กลับมาครับ นาตาชาไง
คุณตุ้ย ธีรพัฒน์เปิดใจชีวิตพึ่งทางธรรมนะครับถึงหน้าที่คนรักจบลงแล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกนะครับ หลังปิดฉากความรักสิบเอ็ดปีเซ็นใบหย่ากับอดีตภรรยาคุณแอนนาตาชา ก็มีภาพของนักแสดงหนุ่มคุณตุ้ยนะครับเดินทางปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่งหลายคนอดคิดไม่ได้นะครับฝ่ายชายต้องการหาที่พ คุณหนุ่ม เชิญฮะ
พิงทางใจหรือเปล่าในช่วงที่เจอมรสุมชีวิตนะครับ ล่าสุดคุณตุ้ยก็ออกมาเปิดใจนะครับบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ตนเองเข้าวัดปฏิบัติธรรมเพื่อต้องการความสงบแล้วก็เพิ่มสมาธิให้การทำงานมากขึ้นนะครับยืนยันนะครับว่าไม่ได้ทำเพื่อต้องการจะละทางโลกส่วนเรื่องของลูกชายน้องไททันนั้น นะฮะก็ยังคงเป็นมาหาสู่อยู่เสมอถึงแม้หน้าที่คนรักจะหมดลงไปแล้วแต่หน้าที่ของความ
เป็นพ่อเป็นแม่ ยังอยู่ นะครับ นี่คุณตุ้ยนะ ก็ไว้หนวดไว้ เครา ยังมีอยู่ใช่ไหม อะ คุณแม่ก็ดีนะพอแบบเลิกไปก็เข้าทางธรรมเนาะ ไม่หนูอยากบอกว่าให้คุณแม่ดูไว้บ้างไม่ใช่ว่าเลิกกับเขาไปแล้วก็พาไปไปสอดส่องเขาอยู่ เขาเป็นคนเขาพี่ตุ้ยเป็นคนปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ใครเอาใครเอามา ไม่ อย่าไปพูดอีนี่
ให้เด็กไปตามหาว่าเขา ใครก็จะมีใคร ใคร
ฉันกลัวเอาเธอมาเซอร์ไพรส์ไงกัญชัย นึกออกป่ะแต่เธอรู้
ก็มีข่าวว่าดาไปแย่งผัวคนอื่นเขาล่าสุดก็คือเรื่องมันที่เกิดวันที่เราไปบ้านไอ้ดานั่นแหละ

มันก็เกิดสงครามน้ำลายครั้งนี้
คือดามบอกว่าขอให้หยุดเถอะ
ขอให้หยุดเรื่องนี้เถอะนะแล้วก็
มันไม่ได้ไปไม่เคยคิดจะไปแย่งใครเข้ามาเลย

ไม่ได้เป็นชู้อะไรกับใครใครคุยถูกคอก็นับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหมด
นี่คือนิสัยไอ้ดามเป็นอย่างนั้นจริงมันเป็นคนแมนมันเป็นคนที่แบบว่าชิวอยู่แล้วจริง
ดาก็ไม่อยากให้กลายเป็นสงครามน้ำลายประโยคที่ทำให้เรารู้สึกว่ากลายเป็นเรื่องชู้สาวเนี่ยขอให้จบเถอะ

โปรดติดตามตอนต่อไป